ฟุตซอลจะเล่นเกมนัดชิงแชมป์อาเซียนครับ

แข่งที่เวียดนามนะครับเวียดนามเป็นเจ้าภาพ
คุณซื้อทีมชาติไทยก็นำลูกทีมซ้อม
เพื่อรักษาสภาพร่างกายเน้นรูปเกมในการเพรสซิ่ง
ที่จะใช้กับอินโดนีเซียในรอบชิงเป็นหลักเลยครับ

ผู้เล่นทุกคนนะครับอยากให้พยายามมุ่งมั่นมีสมาธิกับเกมนัดชิงให้มากที่สุด
หากต้องการแชมป์รวมถึงเกมรับและการเข้าบอล
จังหวะ ห้าสิบห้าสิบ ก็ต้องเอาชนะนักเตะอินโดให้ได้
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจในการเล่นด้วย
ส่วนสุภวุฒเถื่อนกลางดาวยิงประจำทีมก็บอกว่า

ล่าสุดเนี่ยเคยแพ้มาในซีเกมที่มาเลเซียนะครับ
เมื่อสองปีก่อนก็นับเป็นทีมที่พัฒนาการต่อเนื่อง

ซึ่งก็มั่นใจว่าทีมไทยก็น่าจะยังคงผ่านได้นะครับ

เพื่อไปเล่นชิงแชมป์เอเชียระหว่างเวียดนามกับเจ้าภาพนะครับ
พบกับทางเมียนมาในเวลาบ่ายสองนะครับ